ปัจจัยสำคัญที่ทำให้อุณหภูมิในประเทศไทยที่ต่ำที่หนาวเย็นอยู่ตอนนี้นะคะ
ส่งผลให้อากาศร้อนขึ้นในหลายพื้นที่นะคะมีหมอกด้วย
รวมทั้งบางพื้นที่ก็มีฝนตกด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่วางแผนจะเดินทางไปท่องเที่ยวสุดสัปดาห์นี้
คงสงสัยนะคะว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรต้องไปถามคุณคุปตนันเลยค่ะ
ถูกต้องครับนี่คือสิ่งที่หลายๆคนถามมาตั้งแต่ช่วงเช้า

เดี๋ยววันนี้เราจะมาตรวจสอบกันนะครับว่าตามเมืองใหญ่เมืองท่องเที่ยวทั่วไทย
สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรต้องเตรียมอะไรกันบ้าง
เพื่อที่จะไม่ให้ความแปรปวนของลักษณะอากาศเป็นอุปสรรคในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบลักษณะอากาศทั่วไทย
พบว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้ยังพบความแปรปวนในหลายพื้นที่นะครับ
มีทั้งอากาศที่หนาวเย็นลงในบางจุด

รวมไปถึงหมอกและสายฝนแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนั้นจะเป็นอย่างไร

บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้า
รวมไปถึงมีหมอกเกิดขึ้นด้วยนะครับ

ตอนบนยังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็นนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องระวังหน่อยก็คือเรื่องของฝนครับ
เพราะว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนบริเวณดังกล่าวอยู่นะครับ
แต่ฝนที่ตกลงมานั้นก็จะตกแบบมาไวไปไวไม่ตกหนักมากนัก
ภาคกลางครับช่วงกลางวันอากาศร้อนเลยทีเดียวนะครับ
รวมไปถึงยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ

จากการตรวจสอบพบว่าในระยะนี้เองฝนเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ใครที่จะไปท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวคงต้องระวังหน่อยเรื่องของสายฝน
และบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงนะครับ
ดังนั้นชาวเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตามเมืองท่องเที่ยวต่างนั้น
สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรเพื่อที่จะเตรียมการเดินทางที่ถูกต้อง
เริ่มที่จุดแรกนะครับที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เพราะว่าในวันนี้สภาพอากาศที่จังหวัดเชียงใหม่อุ่นขึ้นแล้วนะครับ
จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี เจ็ด วัน
เพราะว่าในช่วงกลางวันเนี่ยนะครับพบว่าท้องฟ้านั้นค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งเลยทีเดียวนะครับ
ค่อนข้างน้อยจึงทำให้แสงแดดในช่วงบ่ายนั้นอาจจะแรงหน่อยครับ
อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ไปจนถึง สิบเก้า องศาเซลเซียต
หลังจากนี้อุณหภูมิจะค่อยสูงขึ้นนะครับ
ขอนแก่นเช่นเดียวกันครับอุณหภูมิในช่วงกลางวันอาจจะร้อนหน่อยนะครับ
ประมาณ สามสิบสี่สามสิบหก องศาเซลเซียสท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนครับ
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดฝนตกด้วยโดยเฉพาะตั้งแต่วันอังคารหน้าเป็นต้นไปครับ

สุดสัปดาห์นี้ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียต
สุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามองศาเซลเซียตในรอบเจ็ดวันครับ

ชนบุรี เจ็ด วันยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
เฉพาะสุดสัปดาห์นี้ฝนอาจจะเยอะหน่อยหนึ่ง
ใครที่จะไปคงต้องเตรียมอุปกรณ์การฝนวางแผนการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียต

บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องสุดสัปดาห์นี้ฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
ข้ามไปฝั่งอันดามันที่ภูเก็ตเช่นเดียวกัน
สุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์ฝนเยอะเลยทีเดียวนะครับ
อุณหภูมิสูงสุดนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สามสิบสอง องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียต
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จากการตรวจสอบก็พบว่าในระยะนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยกลุ่มฝนนั้นจะเป็นกลุ่มฝนที่เคลื่อนที่มาจากอ่าวไทย
สมุทรปราการก็จะมาตกแถวบริเวณที่ติดกับชายทะเล
อุณหภูมิช่วงเช้ายังคงทรงนะครับ ยี่สิบห้า จนถึง ยี่สิบหก
ส่วนช่วงบ่ายนั้นก็ค่อนข้างร้อนละอุเลยทีเดียว
ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ดังนั้นใครจะวางแผนเดินทางนะครับดูสภาพอากาศก่อน
อย่างที่บอกไปภาคอีสานภาคกลางตอนล่างรวมถึงภาคใต้
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะครับ